จากการเล่น สิบสอง นัดชนะ สอง แพ้ สิบ มี แปด คะแนนไม่ผ่าน
เข้าสู่รอบแปดทีมโค้ชออสเกียรติพงศ์รัชตาเกียงไกรครับ
อดีตหัวหน้าผู้ฝึกสอนวอเล็กบอลหญิงทีมชาติไทย
ก็พูดถึงผลงานของสาวไทยว่าที่ผ่านมาก็รวมตัวกันไม่มากนะครับ
ทำให้การทำงานของโค้ชและก็นักกีฬาเนี่ย
ลำบากแต่ละคนเล่นหลีกต่างประเทศสไตล์การเล่นเทคนิคก็ไม่เหมือนกัน
บางคนเล่นญี่ปุ่นบางคนเล่นยุโรป
ต้องใช้เวลาในการปรับตัวสมรรถภาพร่างกายด้วยนะครับ
ผลให้การแข่งขันในปีนี้ไม่เป็นไปตามเป้าที่วางไว้ครับ ประการที่หนึ่งเราก็ยังรวมตัวกันไม่มาก มันก็ทำให้การทำงานของโค้ชและนักกีฬาเนี่ยเป็นไปได้ยากด้วยความยากลำบาก เพราะว่าแต่ละคนเนี่ยไปเล่นลีกต่างประเทศ ซึ่งมีสไตล์การเล่นและเทคนิคการเล่นเนี่ยไม่เหมือนเรานะครับ
บางคนก็ไปเล่นอยู่ที่ญี่ปุ่นบางคนไปเล่นอยู่ที่ยุโรปนะก็ต้องใช้เวลาปรับตัวนิดหนึ่ง แล้วก็ส่วนของเรื่องของสมรรถภาพทางกายนะก็ดูเหมือนว่าปีนี้เนี่ยยังไม่ค่อยดีเท่าที่ควรนะบางคนอาจจะมีการบาดเจ็บ
บางทีอาจจะมีการป่วยเกิดขึ้นมันก็ส่งผลให้การแข่งขันในปีนี้ของเราเนี่ย
โดยใช้ห้อง
ขณะที่คุณสมพรใช้บางอย่างครับ
เพราะว่าทุกทีมเนี่ยมีอันดับโลกที่สูงกว่า
ก็เลยทำให้ไทยเนี่ยไม่ชนะในการแข่งขันสนามนี้นะครับ
แต่ก็ถือว่าภาพรวมทุกคนทำหน้าที่ได้อย่างยอด
เยี่ยมสู้กับทีมระดับโลกได้

เพียงแต่ว่าอาจจะยังไม่ดีที่สุด
แล้วก็ขอโทษแฟนวอเล็กบอลที่ทำได้ไม่ถึงเป้าหมาย

สำหรับผู้ฝึกสอนในตอนนี้ก็ยังคงเป็นโค้ชด่วน
ที่ทำหน้าที่ต่อไปเพราะว่ามีการวางแผนกันมาต่อเนื่อง
โดยเฉพาะการเตรียมความพร้อมในการคัดเลือกไปโอลิมปิกนะครับ